ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันจันทร์หลังครบทรงชาติอย่างนี้นะฮะ ครับผม
วันนี้ผู้ช่วยโคศกเนาะหลายคนก็บอกทำไมไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย
สำหรับคนที่แถลงข่าวคือแพทย์หญิงอภิสมัยนะฮะศรีรังสรรค์หรือหมอเบิร์ต ครับ
ที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละฮะเขาบอกว่าหมอเบิร์ตเนี่ยผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบ
เนี่ยวันนี้เขามีการแถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทย ตัวเลขตกใจมาสองวันแล้วฮะ ใช่ครับ
ตัวเลขวัน นี้สามร้อยหกสิบเก้า นี่ สามร้อยหกสิบเก้าผู้ป่วยสะสมของเราก็ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม แต่เราอย่าไปตกใจเยอะ ใจนะ ใช่ ครับผม
เพราะว่ามันหายพันเกือบหมื่นแล้วหายหายหายจากโควิดอะ เก้าพัน กว่า เก้าพันสองร้อย แล้วนะครับ
ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังเป็นเจ็ดสิบอยู่เหมือนเดิมนะฮะสำหรับรายละเอียดของผู้ป่วยใหม่เนี่ยก็คือติดเชื้อภายในประเทศเนี่ย
แปดสิบสองคนถ้าเราดูกันดีๆเนี่ยแล้วก็ที่มันไปตัวเพิ่มจริงๆคือมีการตรวจเชิงรุกคือบุกไปตรวจเนี่ย
ถึงสถานการณ์ของจังหวัดสมุทรสาครที่หลายๆคนจับตามองกันเนี่ยว่า เฮ้ยสมุทรสาครเนี่ย
น่าจะเป็นจุดหลักเพราะว่าหนึ่งแรงงานต่างด้าวด้วยสองโรงงานต่างด้วยเนี่ยนะครับ
ว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะยอดจะพุ่งอย่างต่อเนื่อง
ณวันนี้สิ่งที่นายกบอกไปคือสั่งปิดสถานที่เสี่ยงไปจนถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เพราะฉะนั้นจริงแล้ววันนี้เป็นวันที่แบบร้านนวดเอ่ยสถานบริการเอ่ยร้านสักคิ้วเอ่ยร้านเลเซอร์อะไรทั้ง

วันนี้เขาลุ้นกันว่าจะได้เปิดหรือเปล่า วันนี้เขาจะลุ้นว่าจะได้เปิดหรือเปล่านะครับ ครับ
แต่โอเคแต่วันนี้เราก็รู้แต่ว่าสมุทรสาครเนี่ยน่าจะได้ปิดต่อ
ซึ่งนายกก็บอกได้กำชับนะครับเริ่มความเข้มงวดในการควบคุมการเดินทาง
อันนี้แหละที่สมุทรสาครมีการควบคุมการเดินทางการรณรงค์การสวมหน้ากากอนามัย
รวมถึงการใช้แอป หมอชนะ ซึ่งเขาบอกอยากให้ใช้แอปหมอชนะกันเยอะเหมือน พอสมควร
ขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสาสมัครประชาชนทุกท่านรวมถึงภาคเอกชนครับที่ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่มาโดยตลอด
ขณะเดียวกันวันนี้เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่ากรณีที่มีข่าวโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเนี่ย
ครับ เขาอ้างอย่างนี้ครับอ้างว่าออยเนี่ยกว่าจะให้โรงพยาบาลไหนได้ใช้วัคซีนเนี่ย
ต้องใช้เวลาการพิสูจน์หรือทุกสิ่งทุกอย่างการพูฟอะอย่างน้อยสุดเลยนะสามเดือน ครับ
จริงมีการยื่นจริงแต่ผู้ยื่นขออนุญาตคือองค์การเพศรัชกรรมก็ไม่เคยได้รับคำขอขึ้นทะเบียนวัคซีนจากโรงพยาบาลเอกชนแต่อย่างใดเลย
คือถามว่ามีการขอขึ้นไหมก็มีการขอขึ้นทะเบียนนั่นแหละณวันนี้สิ่งที่คนต้องการที่สุดก็คือวัคซีนนะฮะ
เขาบอกจริงแล้วณวันนี้ ไม่เคยได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ของบริษัทหารือเรื่องระยะเวลาการขึ้นทะเบียนวัคซีน
มันจะต้องเป็นการจองวัคซีนนะฮะโดยแจ้งว่ามีการขอขึ้นทะเบียนและขออนุญาตนำเข้าต่อไป
ก็ต้องดูต่อไปเพราะฉะนั้นวันนี้วัคซีนตัวนี้ของจีนก่อน
ของจีนเนี่ยจะเป็นยังไงออยเขาก็บอกมีหน้าที่พิจารณาตรวจสอบว่าวัคซีนตัวเนี้ย
จะนำมาใช้ในประเทศไทยได้หรือเปล่า โดยต้องได้รับการประเมินก่อนนำไปใช้จริง
ถามคำตอบก็คือว่าวัคซีนตัวนี้มันเหมาะกับคนไทยจริงหรือเปล่า อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องรู้เพราะว่าอย่างที่ยอมรับอย่างหนึ่ง นอเวย์
เพราะฉะนั้นออยบอกเขาก่อนที่จะนำไปใช้จริง

เขาขอดูก่อนว่ามันเหมาะสมกับคนไทยหรือเปล่า
นะครับซึ่งจะประเมินสามด้านคือหนึ่งคุณภาพของวัคซีน
ความปลอดภัยเนี่ยแหละเมื่อฉีดเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงอืม
ประสิทธิภาพประสิทธิผลเมื่อฉีดวัคซีนแล้ว
โดยผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเนี่ยจะต้องแสดงข้อมูลก่อนอย่างแรก
คุณจะต้องแสดงข้อมูลนะครับเอกสารหลักฐานเพื่อประเมินคุณสมบัติ
ซึ่งออยเนี่ยเขาพร้อมอำนวยความสะดวก

เพื่อให้สามารถอนุมัติวัคซีนได้เร็วที่สุด
อย. เขาจะพิจารณาตอนนี้คือคนหลายๆคนก็ถามว่า
อยากจะได้วัคซีนจังเลยอยากจะได้วัคซีนจังเลย
บางคนบอกเฮ้ยวัคซีนเราก็ต้องยอมรับว่า
วันนี้ออยเขาจะพิจารณาโดยยึดหลักสำคัญว่า
ต้องเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพมาตรฐาน

เป็นวัคซีนที่ได้รับการอนุญาต
ใช้ในภาวะฉุกเฉินเท่านั้นก่อน
เบื้องต้นจะใช้ในภาวะฉุกเฉินก่อน
จะต้องมีระบบการกำกับติดตาม
เฝ้าระวังปลอดภัยจากผู้ใช้

ไม่ใช่ฉีดไปปุ๊บแล้วอุ้ยหายเลยมันก็ไม่ใช่
อย่างที่บอกอังกฤษที่ตอนแรกอเมริกาใช่ไหมฮะ
ที่ฉีดไปปุ๊บแล้วอีกแป๊บนึงติดโควิดเลย
อันนั้นคือเป็นแค่ฉีดไปแค่โดสเดียว
อย่างที่บอกมนุษย์หนึ่งคนอาจจะต้องใช้สองโดส
อันนี้ก็ยังไม่มีใครพูดว่าถูกหรือผิดใช่ไหม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้วัคซีนมันก็
ก่อนที่จะเข้าไปฉีดหรือตอนนี้ทุกคนก็สามารถ

อย่างที่นอเวย์นี้คือเขาฉีดไปรู้สึกเป็นไฟเซอร์

คือก็คือค่อยทยอยแต่ทีเนี้ย
ทาง คุณหมอยงของไทย
ท่านก็ออกมาบอกว่าก็ต้องมีการไปตรวจสอบ

ว่ามันก็ไล่ต้องไล่ที่มาที่ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ของไทยเองเนี่ยไม่ใช่ไฟเซอร์
ของไทยก็คือเนี่ยมีซีโนแวค
อันหนึ่งนะครับที่จะเอาขอเข้ามา
นะครับอันนั้นคือจะเป็นทางภาครัฐ
ที่จะมีการนำเข้ามาแล้วก็มาศึกษาร่วมกัน ฮะ

แต่ว่าไฟเซอร์ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีเข้ามา

ว่าสามารถที่จะนำมาใช้ได้ไหม

ต้องมีการทดลองผ่านกระบวนการต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย

คนที่ฉีดคนนั้นเนี่ยเขาเป็นบุคลากรทางการแพทย์

ฉีดไปเข็มแรกเนี่ยเขาก็ออกมาถ่ายรูปว่าเขาอะ

แต่บังเอิญว่าแปดวันคุณหมอก็บอกว่า
บางทีเนี่ยภูมิยังยังไม่ได้ขึ้น
กับสองก็คือมันจำเป็นต้องฉีดสองโดสอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นมันก็มีที่มาที่ไปของมันอะไรอย่าง

ไม่ใช่นะ นะฮะเพราะร่างกายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย นะครับผม ซึ่งวันนี้นายกเขาก็โชว์ของเขาแล้วผลตรวจ
นายกไม่เป็นนายกผลเป็นลบเป็นลบก็คือว่าเอาง่ายว่านายกยังปลอดภัยในที่ประชุมนะฮะนายกก็มีการโชว์ว่าเฮ้ยเขายังปลอดภัยอยู่
นายกตู่ยังปลอดภัยอยู่นะฮะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับตำรวจเนี่ยก็เร่งสืบคดีน้องบ๊อบบี้
ตอนแรกเนี่ยหายตัวไป หลังจากนั้นไปพบว่าน้องนั้นเป็นศพเสียชีวิตนะฮะสภาพเนี่ยใบหน้าก็มีรอยบอบช้ำ ร่างกายมีรอยบอบช้ำนะครับ ครับอืม
พ่อก็สงสัยทางครอบครัวสงสัยว่าน้องนั้นอาจจะมีคนทำให้เสียชีวิตหรือเปล่านะครับ
จากกรณีที่น้องบ๊อบบี้ครับอายุแค่เจ็ดขวบคนนี้น่าสงสารมากเลยนะฮะออกจากไปหายออกไปจากบ้าน
เมื่อค่ำวันที่ สิบหก มกรานะครับปรากฏว่าล่าสุดนะฮะไปพบว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตภายในป่ากล้วย
ข้างลานตากมันสำปะหลังนะฮะที่บ้านป่าศักงามที่จังหวัดเชียงราย
ห่างจากบ้านของน้องไปประมาณสักกิโลเมตรครึ่ง นะฮะ ก็เนี่ยแหละครับไปเจอแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
ล่าสุดนะครับพันธุรกิจเอกที่วาสกุลวัฒนะท่านเป็นผู้กำกับการสพเวียงเชียงรุ้งนะฮะ
พร้อมกับชุดสืบสวนก็ยังคงรวบรวมข้อมูลหลักฐานครับแล้วก็รอผลการชนสูตรนะฮะ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ โดยมีการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นญาติคนที่พบเห็นศพเนี่ยสอบไปแล้วหลายรายด้วยกันนะครับเบื้องต้น
พบว่าศพของน้องนั้นมีร่องรอยบาดแผลฟกช้ำหลายจุดนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นลำตัวใบหน้าเนี่ยเหมือนกับถูกของแข็งในทุบตีนะครับ
ขณะที่ตัวน้องเองเนี่ยนะฮะในในศพของน้องเนี่ยสวมเสื้อกีฬาสีชมพูกางเกงขาสั้น
แล้วก็รองเท้าลูกเสือนั้นหลุดออกไปครับสภาพที่ สภาพของน้องเนี่ยนะฮะ
ร่างเนี่ยถูกซุกเอาไว้ที่ใต้ต้นกล้วยด้วย ส่วนทางด้านนายทรงวุฒิแปลงเรือนนะฮะ ครับผม
อายุสามสิบปีเป็นพ่อของน้องบ๊อบบี้ก็เปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่า
ปกติแล้วเนี่ยครอบครัวจะอยู่อาศัยทั้งหมดห้าคนนะฮะมีลูกสาวคนโตวัยเก้าขวบ
แล้วก็มีน้องบ๊อบบี้เนี่ยเป็นคนร้องนะฮะแล้วก็ยังมีน้องชายอีกคนนึง
เป็นคนเล็กอายุสี่ขวบสำหรับน้องบอบบี้เป็นเด็กร่าเริงนะ
ซุกสนตามภาษาเด็กผู้ชายนี่แหละแต่ไม่เคยเกิดเหตุร้ายขึ้น
กระทั่งวันที่หายตัวไปตนเองกับเมียเนี่ย
ก็ออกไปรับจ้างกรีดยางพาราที่ต่างอำเภอฝากให้ญาติเนี่ยดูแลหลานให้ทั้งหมดเลยนะ
กระทั่งวันที่สิบหกนะครับคือวันที่สิบหกเนี่ย
ตนเองกลับมาถึงบ้านก็ไม่พบน้องบอบบี้ก็คือลูกชายคนกลาง
ก็เลยไปสอบถามญาติซึ่งเป็นน้องชายน้องชายก็บอกว่า ครับ
ออกไปซื้อของ กลับมาบ้านเนี่ยก็ไม่เจอบ๊อบบี้แล้ว
ไม่รู้ไปไหน ตนเองก็เลยไปแจ้งตำรวจนะฮะ อืม
ต่อมาเนี่ยมีผู้พบศพลูกชายคือน้องบอบบี้อยู่ที่ลานตากมันสัมปะหลัง
เมื่อไปดูก็พบว่ามีกิ่งไม้ท่อนหนึ่งเนี่ยนะครับ
วางอยู่ไม่ห่างจากศพ ซึ่งตนเองเนี่ยเชื่อว่าลูกเนี่ยต้องโดนทำร้าย โอ้
เพราะครอบครัวไม่เคยมีเรื่องกับใคร ส่วนลูกชายอายุน้อยเกินกว่าจะสร้างปัญหา ฮะ
กบูชัยด้วยซ้ำไป เขาก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจว่าเอ๊ะมีคนเนี่ยไปตีลูก
เขาไปทำร้ายน้องเขาจนกระทั่งเสียชีวิตไปทำร้ายลูกเขา
ตีน้องเออตีลูกก็ต้องเสียชีวิต เนี่ยนะฮะก็คือที่ใบหน้าก็มีร่องรอย
การถูกตีด้วย ครับผมแล้วพบอาวุธนะไม้ตกอยู่ข้าง คือยังไม่สามารถสันนิษฐานได้ว่าเป็นอาวุธที่ใช้หรือเปล่า
แต่พ่อแค่เพียงแต่บอกว่ามีไปเห็นไม้อันหนึ่งเนี่ยเป็นกิ่งไม้เนี่ย
กิ่งไม้อยู่ท่อนหนึ่งเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากศพ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้บอกได้ว่าเป็นอาวุธ
หรือเปล่าแต่พ่อแค่สงสัยสงสัยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้รอผลการตรวจพิสูจน์หลักฐาน
ใช่ก็ต้องรอต้องรอการชนสูตรศพการเอากิ่งไม้ที่พ่อบอกเห็นเนี่ย
เอาไปพิสูจน์นะฮะเอาไปก็ต้องเช็คอีกหลายอย่างว่าเหตุนั้นเกิดจากอะไร
แต่ตัวพ่อเนี่ยสงสัยอยู่แล้วพ่อยืนยันว่าพ่อไม่ได้อยู่บ้าน
กับแม่เนี่ยออกไปกรีดยางต่างจังหวัดก็ฝากเอาไว้ให้ญาติดู
ออกไปซื้อของกลับมาอีกทีหายไปแล้ว ยังไม่มีใครมีพิรุธเลยก็ไม่ทุกคนมีพิรุธหมดอะ
ก็อาจจะมีข้อสงสัยแต่เขาอาจจะยังไม่ได้แจ้งเราออกมา เขาต้องมีคนสงสัย
นะครับผมอะมาถึงเรื่องราวของพี่เช้าบ้างดีกว่านะครับ

วันที่ ยี่สิบ ครับได้ลุ้นกันอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เงื่อนไขคนละครึ่งนะครับก่อนลงทะเบียนจริง
มกราคมนี้ลุ้น หนึ่งจุดสาม ล้านสิทธิ์นั่นเองฮะ
หลังจากกระทรวงการคลังนะสรุปตัวเลขผู้ใช้สิทธิ์
ในมาตรการนะครับคนละครึ่งนะครับเฟสสองจำนวน ห้า ล้านคนนะที่กำหนดครบกำหนด
ต้องใช้จ่ายครั้งแรกนะครับภายในวันที่สิบสี่มกราคม
โดยมียอดใช้จ่ายรวมเนี่ย สี่จุดหนึ่งสอง ล้านคนนะครับ
คงเหลือผู้ไม่ใช้สิทธิ์ประมาณ แปดจุดแปด แสนคน
เมื่อรวมกับโครงการระยะที่หนึ่งจำนวนสิบล้านคนเนี่ย
มีผู้ใช้สิทธิ์รวม สิบสามจุดหกหก ล้านคน
นะครับผมคงเหลือผู้ไม่ใช้สิทธิ์นะครับประมาณ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านคนนั่นเอง
ล่าสุดครับกระทรวงการคลังจะนำตัวเลขผู้ไม่ใช้สิทธิ์
คนละครึ่งที่เหลือทั้งหมดเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้

เพื่ออนุมัติให้นำมาเปิดลงทะเบียนรอบเก็บตก
ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมเวลา หกโมงถึง ห้าทุ่มนั่นเอง
แล้วก็เริ่มใช้จ่ายในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังนั่นเองนะฮ
ซึ่งรัฐบาลสมทบให้คนละ สามพันห้าร้อย บาท
โดยสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
สำหรับผู้ที่สนใจลงทะเบียนเนี่ยโครงการมีเงื่อนไขต่างดังนี้
คือหนึ่งนะครับรัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนสินค้า
แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ได้รับสิทธิ์ที่จะเป็นผู้จ่ายเอง
โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์นะครับสองครับ
จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน
แล้วก็โดยที่ยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
ไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนะฮะตลอดโครงการนะครับ
จะไม่มีการหักสิทธิ์นะครับหากใช้ไม่หมดในแต่ละวันโดยจะ
โดยระบบเนี่ยจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้ครับเข้ายอดรวมนะฮะของผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ
แล้วก็จำนวนคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลาหกโมงของทุกวันนั่นเองนะครับสี่ครับ
ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเท่านั้นนะครับ
โดยสามารถค้นหาร้านค้าได้ที่ร้านค้าเข้าร่วมคนละครึ่งนั่นเองครับ
สามารถใช้สิทธิ์ได้เวลาตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะครับไม่สามารถใช้สิทธิ์นอกเวลาดังกล่าวได้
แล้วก็หกครับจะถูกตัดสิทธิ์นะครับหากไม่ใช้สิทธิ์ภายในสิบสี่วันโดยระบบจะทำการตัดสิทธิ์คนละครึ่ง
ของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตลอดโครงการนั่นเองนะครับผม
ซึ่งอันนั้นคือคนละครึ่งคือสำหรับประชาชนทั่วไปใช่ครับแต่สำหรับต้องยอมรับว่าคนที่กระทบเยอะที่สุด
ต้องเป็นนายจ้างร้านอาหารเอ่ยโรงแรมเอ่ยซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว
เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมคอรมอถูกต้องไหมฮะ
เขาก็จะคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอย่างนี้ว่าจะจ่ายค่าแรงเดือนละครึ่ง
หมายถึงว่าค่าแรงขั้นต่ำของคนไทยเราอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทถูกต้องไหม เนี่ย ถูกต้อง
พรุ่งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเขาจะคุยกัน
คุยกันว่าโอเคเขาจะจ่ายค่าแรงเดือนละครึ่งคือหมายถึงว่าเพื่อจะช่วยอะไร
เพื่อให้ช่วยเอกชนท่องเที่ยวเนี่ยทั้งระบบจ้างงานเอาไว้
คือบางคนเนี่ยต้องยอมรับอย่างโรงแรมอย่างนี้คนที่เคยทำงานโรงแรมตกงานหมด
ตกงานมาหมดอะนะฮะคือต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าโอเคกิจการจะได้ไม่ต้องปิด
ได้มีการว่าจ้างงานต่อไปคือแทนที่นายจ้างเนี่ยจะต้องมาแบกภาระไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง
พรุ่งนี้รัฐบาลอาจจะมีการช่วยคนละครึ่งนะฮะคนละครึ่งเหมือนกันคือจ่ายเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
แล้วก็จะหาช่องเงินว่าจะเอาเงินที่ไหนมาอุดหนุน
ซึ่งวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยนะครับ
เขาบอกอาทิตย์นี้แหละเขาจะหารือกับคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อร่วมพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือแรงงานภาคการท่องเที่ยว นะฮะ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยรัฐบาลอาจนำแนวทางการร่วมจ่ายเงินค่าจ้าง
มาใช้โดยรัฐบาลจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจแล้วก็จะร่วมกันจ่ายให้กับพนักงานคนละครึ่ง
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่ตกงานอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่
เขาอยากจะแบบว่านอกจากอันนี้คือคนละครึ่งทั่วไปเราไปรู้สิทธิ์ใช่ไหม แต่อันนี้คือคนที่ได้รับผลกระทบจริง ถูกต้อง
เขากำลังจะหาลืออยู่ว่าจะทำยังไงในการพยุงแรงงานการจ้างงานเอาไว้
เพราะเขาบอกว่าไอ้การจ้างงานเนี่ยถือว่าเป็นสำคัญที่สุด สำคัญที่สุดต้องทำทันทีนะฮะ
ไม่ต้องไปรอการระบาดรอบที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องทำโดยกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยจะรับหน้าที่ไปคุยกับกระทรวงการแรงงานครับผม
แล้วก็ประสานงานเรื่องนี้นะครับก็จะหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อยังมีหวังยังมีหวังแต่ทั้งหมดทั้งมวลเงินเดือนคุณจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย
ก็คือลายหนึ่งไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไม่ใช่บางคนบอกโอ้โหเป็นเมเนเจอร์
เงินเดือนสี่ห้าหมื่น ยังไงรัฐบาลเขารับผิดชอบแค่หมื่นห้าพันบาท อืม อืม ฮะ
ก็เจ็ดพันห้าต่อเดือน นะฮะซึ่งก็เขาบอกเป็นไปได้ว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะช่วยเหลือประมาณสัก ปีหนึ่ง
อืมก็ยัง ปีหนึ่ง นะฮะหรือเป็นกี่เดือนก็แล้วแต่ว่าเงินมันมีเท่าไหร่ ครับ
แต่เขาบอกเขาอยากจะช่วยสักปีนึงนะอาจจะไปเอาเงินมาจากพรกรกู้เงินไอ้หนึ่งล้านล้านเนี่ยแหละ
เอามาเอามาเอามาช่วยกันหน่อย

เผยการบ้านเด็กปสามเรียนเรื่องภาษีโซเชียลวิจารณ์สนั่น

กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดกันเยอะนะครับ
ในโลกออนไลน์เมื่อ เฟซบุ๊ก หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ

นี่เห็นไหมพอเขาตื่นแล้วเขามาแล้ว เออ ตื่นหรือยังคะ

มีแต่เขาไม่ได้สนใจผมเพราะมัวแต่นั่งกดโทรศัพท์
ผมพยายามชวนคุยเขาก็ไม่คุย
มันไม่ใส่อะไรเลยอะฉันก็ต้องเตรียมอย่างอื่นป่ะ
ผมไม่ได้อ่านสามบรรทัศน์ผมแค่พูดไปเรื่อย
แต่คุณคุณต้องฟังผมบ้างเวลาผมพูดเนี่ย

เขาโพสต์การบ้านของเด็กนักเรียนไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
หนาวเหน็บมาสามรอบแล้วพรุ่งนี้ไม่ได้เข้าเรื่องเลย
หนูน้อยบนยอดเขาอันหนาว หนาวที่สี่
เขาโพสต์การบ้านของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
ก็ปสามนั่นแหละไม่ต้องเขียนยาวสักขนาดนี้
พร้อมกับระบุข้อความว่าและนี่คือการบ้านของเด็กปสามสมัยนี้ค่ะ
โดยการบ้านนั้นเป็นการระบุคำถามให้เด็กนักเรียนวิเคราะห์ข้อความเกี่ยวกับภาษีว่า
อันไหนเป็นภาษีทางตรง อันไหนเป็นภาษีทาง ครับ

งานนี้ทำเอาหลายคนถึงก็เวอนะครับ
เพราะว่าเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษี
ซึ่งผู้ปกครองหลายคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์การบ้านของลูก

เรื่องภาษีเป็นเรื่องที่เด็กควรเรียนก็จริง

ซึ่งเด็กปสามยังไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้
แต่เขาควรได้เรียนรู้ตามเรียนตามวัยของเขา

และถ้ามันยิ่งยากแบบข้ามขั้น

ปสามเองเนาะ

ภาษีเงินรายได้ที่ใช้พัฒนาของผู้นำประเทศ

ภาษีที่ใช้ในการสร้างสถานีดับเพลิง

เสียภาษีเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน

จ่ายค่าน้ำปลาปลาจะต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม

อันนี้ปสามตอนอายุสิบห้าใช่ไหมแล้วเรียนปสามใช่ไหม

เขาใช่เหรอเขาจะเอาอันนี้มาตั้งจริงเหรอ?

ใจว่าน่าจะอยู่ในหมวดของวิชาหน้าที่พลเมือง

เขาก็จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งประชาธิปไตย
อาจจะไม่ไม่ได้เป็นการตั้งนะ
อืมถามก่อน
ว่า คนจะเป็นคล้ายกับว่าอ่า

จะต้องได้ลดหย่อนภาษีไหม

ใช่ ถึงจะรู้เรื่องพวก อืม เนาะ

เขาบอกว่ามดดำอ่านข่าวต้นตานมันมีเลขห้าเมื่อวานออกจริง
คุณอ่านไปป่ะ ต้นตานก็หนึ่งไง เป็นต้นแท่ง

หนุ่มเยอะสิบแปดอะออกหนึ่งห้า

ก็ใช่แต่คนไปซื้อเยอะมากหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย

กำลังดูอยู่เนี่ยว่าว่าใครตอบได้บ้างทุกคนเงียบหมดเลย

มันยาก มันยาก ไม่แต่เขาก็
ถ้าเกิดอันไหนเช็คถูกกับกากบาทไงแม่นัว
ถ้าเกิดเป็นมูลค่าเพิ่มก็คือทางอ้อม
ก็เนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มเพื่อเรียกเก็บจากผู้ที่ซื้อสินค้าและสิน
คือเด็กมันจะไปรู้เพื่ออะไรก่อนเด็กสามขวบอะ
เนาะก็เลยมีการมีการวิภาควิจารณ์กันเยอะพอตัว

ภาษีทางตรงก็คือเราเนี่ยเดินเข้าไปเดินเข้าไปเขาเรียกแล้วก็เดินเข้าไป
แต่ทางอ้อมก็คือให้บัญชีเนี่ยเป็นคนรับ แล้วก็จ่ายเขาอีกทีหนึ่ง
บ้า ภาษีทางตรงก็คือเราจ่ายเป็นรายได้ใช่ไหมล่ะ
ภาษีทางอ้อมก็คือพวกที่เราไปซื้อของแล้วมันมีเจ็ดเปอร์เซ็นต์แวดอะไรเนี่ยเขาเรียกทางอ้อม คุณแม่ติดภาษี
ไม่ใช่กูเพิ่งอ่านเมื่อกี้นี่แหละ พอดีมุมของกูอ่าน
ง่ายพอดี เห็นแล้ว ดังเรือไปอ่าน ใช่ จริง อะไรนะ ศึกษาอะไรกูหันไปหันไป ดูว่าคุณแม่ศึกษา คุณแม่ศึกษา
ของฉันเห็นพอดีเพราะฉันรู้ว่าอีนี่ไม่ต้องหันมาอมหิตกับกูแน่นอน นึกออกป่ะ
ใช้แล้วแบบว่าโอ้โหมันลื่น ผิวมันลื่น ลื่นไหม ตีฟองดีด้วยตีฟองดีด้วย เหมือนนิสัยคุณใช่ไหมลื่นเหมือนนิสัยคุณเนี่ย โอ้โหถ้านิ

นะผมจะได้ลื่นปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด มัน
ผิวเราเนี่ยสะอาด ชุ่ม ชื่น นี่บีไนซ์ อื มอ้าวนี่เบล ล่าใช่ไหม เบลล่าใช่ไหม อ้าวเมื่อกี้เห็นซ้อมมาใส่พี่เวียอยู่เลย อืม ครับผมแล้วกลิ่น หอมมาก กลิ่นหอมมากนะ เบลล่า อืม โอ้ ตอนที่ไหนคะ อ๋อในทีวี ตกใจเลยในทีวีไง โอ้ หลายตัว โฆษณาหลายตัวนี่ ก็มีกลิ่นพีชอันนี้เป็นกลิ่น โฆษณาไหม
เดี๋ยวนี้น้องไม่ค่อยซ้อนแล้วฮะเมื่อก่อนซ้อนเดี๋ยวนี้
ไม่ค่อยซ้อน ใช่ ไม่ใช่เมื่อกี้โฆษณาเขาไง ซ้อนอยู่
ซ้อนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซ้อนแล้วเอาหิมะตกหน่อยก็จะรอเธอโยน
มาอยู่นึกออกป่ะดูดูว่าจะพามจะอะไร
เสร็จหรือยังจะได้อ่านข่าว วันก่อนเราพูดว่าลาวหิมะตกตรงด้านทางเหนือของลาวถึงขนาดต้องปิดโรง มีรอยโยน
เรียนหนึ่งเดือนนะฮะหมายถึงที่ประเทศลาว
โควิดน้อยจริงแต่หิมะตกเด็กไม่สามารถไปเรียนหนังสือ

แล้วเหรอเธอถึงรู้อะ แต่อันเนี้ยมันแปลก ก็แหมหิมะตกขนาดนี้
เดริเมลเขารายงานว่ามันหิมะเนี่ยตกโปรยปลายบริเวณหุบเขาซาระ
สารวัตรนะฮะเขตภูมิภาคบิลลาสมาอืม
ทางตะวันตกเฉียงใต้ของซาอุดีอาราเบียโอ้ซาอุ
ลบสององศาเซลเซียสชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นโอ้โหต่างบอก
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยอยู่อายุเป็นร้อยปีไม่เคยเห็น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

ไปดูไหมไอ้น้ำแข็งไม่เคยไปเกิดมาไม่ไม่ทันได้ไปดู

เพราะว่ามันยืนอยู่แล้วก็ตกน้ำตายหมดไง

น้องเจี๊ยบส่งมาว่าลูกเรียนอยู่ปหนึ่งตอนนี้เรียนเรื่องภาษีแล้วค่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอแต่อีกคนนึงน้องแพทห้าบายครูเกี้ยวซ่า
บอกเราเป็นติวเตอร์สอนสังคมค่ะภาษีคือเราสอนเด็กชั้นม
สามอันนี้ปสามคือโหดเกิน เออเราจำได้ว่า ก็เรียนภาษีประมาณปสี่ จริง
จริงเหรอน้องจับปสี่น้องจำได้เหรอ?
คือรับรู้ว่าของทุกชิ้นมันมีภาษีเพิ่มรวมอยู่ด้วย
อาจจะเป็นหลักสูตรที่แบบเด็กยุคใหม่ต้องเรียนตั้งแต่
ก็คือจัดเก็บจากที่รายได้ตรงแหละแต่ถ้าเกิดทางอ้อมคือเป็นสิ่งที่ผลัก
ภาระให้กับผู้บริโภคหรือผู้ซื้อเป็นคนจ่าย
เขาบอกว่าโรคโลกเนี่ยจะวิบัติก็ต่อเมื่อมดดำรักผู้หญิง
อ้าว คุณเอาจริงคุณแม่ก็รักได้แหละ

แต่งงานกันอยู่กินกัน โอ๊ยหนุ่มพูดอะไรอุบาทอุบาทเหมือนเธอโดน

อะไรอย่างเงี้ย ก่อนฉันถามคำถามแรกที่ฉันรู้จักกับกัญชัยอะ

เธอโดนพี่ไก่วรายุ โอ้เห็นเล่นละครเยอะ ไม่ได้มีคนบอกฉัน
ว่าหนุ่มกัญชัยโดนพี่ไก่ทะลวงประตูหลังว่ะ
พี่ไก่นางชอบแกล้งผม
ผมเคยไปถ่ายละครกับพี่ไก่ที่แคนาดา

แล้วแบบมีอยู่วันหนึ่งก็แบบก็ดื่มอะไรกันอย่างนี้

ตื่นเช้าพี่ไก่ก็แกล้งผมผมตื่นสาย
นางก็เที่ยวไปประกาศให้คนมาลากผมอะไรอย่างนี้

แม็กไกวเสียดายผีแดงพลาดปิดบัญชีหง
ชี้ครึ่งหลังเล่นดีกว่าครับอืม ว่าไป

ก็ดูดินางเลือกรูปมาดูนางเลือกรูปมาดิเห็นไหมนั่นน่ะ
เห็นไหมไกวไหมล่ะไกวไปไกวมาเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะแม็กไกวนั่นน่ะไกวเปรย์ซะใหญ่นั่นน่ะ
เนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะไอ้แจ็คแฟนฉันเนี่ยแหละ เพราะอะไร
อะจริงเหรอ ปะโท มันชอบมา
เพราะแจ๊คเขาลงเชียร์ก่อนหนึ่งชั่วโมงไง ก็ท่านไง

ก็นี่ไงโอ้โห เป็น

อีเจี๊ยบเอาเชียร์ทีมไหนทีมนั้นไปทุกที
แล้วอีเจี๊ยบเนี่ยเขาเชียร์ลิเวอร์พูล
เขาชอบเขาชอบแบบเหมือนกับอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อวานนี้เจี๊ยบลงรูปเสื้อหงไง
เด็กหงไงเป็นลางไง
แต่ฝั่งลิเวอร์พูลเขาก็มีนักเตะดีเขาซื้อไปเยอะนะพี่ เยอะ
ไอ้แจ็คแพ้ก็คือ ไม่ไม่เขาก็ไม่เขาคือเสมอไง เออ เสมอ นะครับผมแต่ถ้าอยู่ลิเวอร์พูลก็มีน้ำตาเล็ดนิดหน่อย
อ่าใช่ลิเวอร์พูลน่าจะต่อนะเมื่อคืนนะ นะครับผมนะฮะเขาบอกเป็นเกมการแข่งขันที่สนุกอีกหนึ่งแมตช์นะฮะ
ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ย
โอกาสนะฮะปีศาจแดงเนี่ยมีลุ้นได้ประตูมากกว่าจากลูกยิงของ
ทั้งทั้งที่เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่านะครับในช่วงครึ่งหลังนะฮะ
โดยหากเป็นวันอื่นเนี่ยเราน่าจะชนะไปแล้ว
มันเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับผมและเพราะว่าเป็นการเจอกันของ
ทั้งสองทีมที่ดีที่สุดที่อยากได้สามแต้มดังนั้นเลยรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย
ถ้าเกิดว่านัดต่อไปเขาชนะเขาขึ้นเป็นจ่าฝูง ถูกต้องครับ อะไรคือจ่าฝูง
แต่ผู้นำคุณแม่ยากเลยค่ะ จ่าฝูงอาจจะคนชื่อฝูงเมื่อก่อนเป็นหมวดแล้วก็เป็นจ่ามั้งคะ คุณไม่เข้าใจคำว่าจ่า
สวัสดีครับผมจ่าฝูงครับ นะฮะ นั่นน่ะ ก็เมื่อคืนก็ คุณแม่ skill ฟุตบอลเราต้องมีนะ ว้ายต้องนางงามคุณแม่ต้องนาง ว้ายนางงาม
เราเราชวนผู้ชายมาดูบอลเราก็จะเฮ้ยยังไงวะ ยังไงทีมไหนอะ เออนะฮะ
โทษนะฮะล่าสุดคุณสุเนี่ยแจ้งเข้ามาหนึ่งนาทีเนี่ยนะในทวิตเตอร์บอกว่า
ไฟไหม้ปากน้ำสมุทรปราการค่ะแถวย่านโรงพยาบาลเปาโลใครทราบข่าวว่ายังไงเนี่ย
แจ้งข่าวด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ อ่า อ่า เดี๋ยวลองเช็คให้นะครับเดี๋ยวเราลองเช็คให้นะ อืม อืม ล่าสุด ครับผม

อุ้ยแต่อันนี้อันนี้เหรอ เดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วกัน
อะนี่กับคุณแจ๊คแฟนฉัน

คุณคนนึงนะไอ้เจี๊ยบเรียบด่วนคนนึงนะพอกันเลย
เชียร์ทีมไหนทีมนั้นยับเลย อ่าฮะ คุณจำคำผมไว้ คุณอยากได้ภาพมดดำจูบปากกับผู้ชายไหม อะเดี๋ยวผมส่งให้คุณแล้วคุณเปิดดูเลย เอาไง อยากได้ โอ้โห แมน
ยูเซมหามดเฉย กูไม่ขอโทษแต่เดี๋ยวกูปลดมึงได้ทุกราย

ไม่มีวันล้มได้ อือฮึแล้วคุณจะขอ
ไอ้คลิปผมบอกแล้วมันธรรมดาแต่ไอ้เรื่องลูกผู้ชายที่หอมแก้มจูบปากเนี่ยผมมีให้ส่งเลย ไหม กู แต่

ไม่ส่ง วันนี้เจอผมที่ เออ ห่วงรายการห่วงรายการ

โอเค แต่ก่อน อื่นสักนิดนึงฮะ นะ เออ
กี้นี้ในระหว่างที่เราบ้าบอกันอยู่กับไอ้แจ๊คเนี่ย
ทางไทยรัฐอินสตาแกรมก็ได้ลงว่าวันนี้มีบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ
ของสิริราชเนี่ยก็ได้ติดโควิดพี่หนุ่ม
ติดโควิดสิบเก้าแล้วนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะซึ่งวันนี้คณะบดีนะฮะแพทยศาสตร์ศิริราช พยาบาล
มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเปิดเผยกรณีบุคลากรจากการแพทย์เนี่ยของโรงพยาบาลศิริราชติดเชื้อโควิด
หลังจากที่สุ่มตรวจคือเขาใช้วิธีการสุ่มตรวจ ในเจ้าหน้าที่แล้วก็บุคลากรเกือบร้อยคนพี่หนุ่มเขาสุ่มตรวจไปสุ่มตรวจมา
ก็ได้รับข้อมูลแล้วว่า พรุ่งนี้คงจะมีการแถลงรายละเอียดนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้
มีรายงานว่าบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้าจากคนป่วย
จากผู้ป่วยนี่แหละโดยพฤหัสบดีที่สิบสี่มกราคมเนี่ย
พบเจ้าหน้าที่ภาควิชานะฮะเอ่อเอาง่ายว่าหนึ่งคนเนี่ย
ชั้นแปดติดเชื้อหนึ่งคนเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้
เราจะเห็นข่าวอีกหนึ่งข่าวเกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ

ผู้ที่ติดเชื้อติดมาจากคนไข้หนึ่งคนยังไง
แต่เมื่อกี้นี้คุณหนุ่มกัญชัยก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมียา
เป็นวัคซีนโควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เขายื่นขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิดสิบเก้ากับออยแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัย
คาดว่าในหนึ่งอาทิตย์คือในหนึ่งสัปดาห์นี้
จะส่งผลวัคซีนล็อตผลิตในไทยเนี่ยยี่สิบหกล้านโดส

วันนี้ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
กล่าวถึงความคืบหน้าการจัดหาวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ย
ขณะนี้ผู้ที่ฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดก็ตามเนี่ย
มีตัวเลขเพิ่มขึ้นหลัก หลายสิบล้านคน
เพราะว่าอย่างนั้นบางประเทศเนี่ยมีข่าวมีผลข้างเคียงด้วย
อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังติดตามกันอยู่นะครับ

ขณะนี้มีบริษัทวัคซีนหนึ่งแห่งได้ยื่นเอกสารให้กับออยคือสำนักงาน
คณะกรรมการอาหารและยาตรวจสอบประสิทธิภาพ

จะได้รับอนุญาตให้นำมาฉีดแบบฉุกเฉินไม่เกินอาทิตย์หน้า
ก็สรุปแล้ววัคซีนตัวแรกที่ได้ฉีดของเราคือ
ถ้าสมมุติไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงได้ฉีด

เบาได้เบาอวดหุ่นแซ่บนะครับผมเอวเล็กแค่คืบเดียวครับคุณผู้ชม
เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มาแรงมากในช่วงนี้นะ
จะเห็นว่าเจ้าตัวชอบออกกำลังกายนะครับ
ภาพอวดหุ่นเฟิร์มอีกครั้งหนึ่งนะฮะงานนี้เนี่ย
แฟนเข้ามาแซวกันรัวว่า
โอ้โหเอวเล็กแค่คืบมากฮะ

อีบ้าก็อ่านข่าวสิ
สุธิดาก็คือนุ๊กสุธิดารู้แต่ก็อ่านข่าว

ดูลูกสูตรยากินหวีกิฟต์ด้วย

คือก่อนหน้านี้คุณนุ๊กเนี่ยให้ชายคนหนึ่ง

ปรากฏหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะวินก็ไปสร้าง

แล้วก็เก็บถุงมือยางทางการแพทย์นะฮะ
ที่นงที่นอนฟูกต่างนานาพงพื้น

สุดท้ายแล้วตำรวจก็ไปลงที่นี่
แล้วก็บอกว่ามันมีเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมาย
ก็มีการจับตัวคนที่เช่าบ้านไปนะครับ
หลังจากนั้นคุณนุ๊กถึงได้ทราบเรื่องขึ้นมา

บ้านเล็กยังอยู่ใช่ไหม ไม่เกลใช่ไหม ยังอยู่ ไม่ไม่ไม่คือแม่เขาแม่ของเขาก็บอกว่าจะรับผิดชอบ
คือเขาก็มีเงินมีทองใช่ไหม ก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ดูในห้องดูอยู่ในห้อง
นะดูดิฮะ อืมคือตอนแรกที่ทำไว้เขาบอกทำไว้อย่างดีเลยทำไว้ให้เช่าอย่างดีเลย
เหมือนโรงแรมอะ แล้วดูนี่เป็นสภาพ ใช่ ใช่ เราเคยไปแล้วไงเธอ อย่างเงี้ยเขาเช่าเดือนเท่าไหร่ ที่ได้ยินแว่วๆนะ แปดหมื่น แปดหมื่น อืม อืม เดือนละ แปดหมื่น แต่เขาบ้านหลังใหญ่มากนะแองจี้ หลังใหญ่แบบหลังใหญ่มีเนื้อที่เป็นไร่อะ เออแล้วแบบห้องคนงงคนงานแบ่งแบ่งสัดส่วนชัดเจนหมดจริง หลังใหญ่หลังใหญ่หลังใหญ่ หลายชั้นด้วย ดูอืม ดูสิ อืมเอาโอเคพักก่อนช่วงหน้าถูกอีกแล้วเหรอ อะเดี๋ยว เฟี้ยวฟ้าวครับ

มา คุณเฟี้ยวฟ้าว ถูกรางวัลอีกแล้ว ซึ่งเขาบอกงวดนี้ ครับ ใช่
ตายฉันว่า ทุกงวดจริง
ไม่มีงวดไหนคือถ้าสมมุติถูกทุกงวดขนาดทุกสิบห้าวัน
ไม่ต้องทำงานแล้ว

เหนื่อย ทำไมจะ

ครั้งนี้เฟี้ยวฟ้าวไม่ฝันอะไรเลยก็เลยซื้อเลขหนึ่งห้าถูกห้าใบ
เป็นเลขที่ส่งนาควงบาทรุ่นเปิดขุมทรัพย์นะครับ
และคาถาให้กับกรยานิมิตรที่บูชาตรงวันเป๊ะเลยนะครับ
สงสัยไม่ต้องได้นอนกันแน่คืนนี้เพราะว่ากรยานมิตรเนี่ย
คงมาบอกความโชคดีมาให้อิมได้อ่านในไลน์นะครับ
ทั้งคืนแน่ๆเบยไว้อิมเนี่ยจะเอาเงินที่ถูกลอตเตอรี่ครั้งนี้
ไปสร้างถ้ำพญานาคทุกตระกูลที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพนะครับ
ประธานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อไว้ให้กรยานมิตรและลูกหลานพญานาคได้มานั่งสมาธิ
สวดมนต์มาจงกลมในถ้ำแห่งนี้
เมื่อวันใดวันหนึ่งถ้ำเนี่ยพญานาคสร้างเสร็จแล้ว
ไม่ได้อะไรนะคืออิมเนี่ยก็เหมือนกับน้องคนนึง
พวกเราเนี่ยแหละ เออก็อิมก็เป็นน้องคนหนึ่งแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีสองมุมมอง มุมมองหนึ่งเขาก็เขาก็ฟังหนึ่งที่อิมพูดแต่มันก็มีอีกมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเขา
ก็ไม่เชื่อครับคือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนขายคลายข้อสงสัยได้เนี่ย

เอาลอตเตอรี่ที่ตัวเองมีเนี่ย มาโชว์ก่อนที่จะมีสลากออก เอามาดูหน่อย
อืม อือฮึ อ่าฮะ ไม่ใช่ออกปุ๊บแล้วค่อยมาโชว์ ความชัดเจนมันไม่มี
เออแต่เมื่อไหร่ที่คุณออกมาโชว์ปั้ง เนี่ยวันนี้เราซื้อเลขนี้ไว้นะ อ่า
เป็นปึ้งปึ้งอย่างนี้นะห้าสิบใบร้อยใบเหมือนพี่มนต์สิทธิ์พี่ฮายอย่างงี้
อ่าเสร็จปุ๊บออกมาอะเฮ้ยอิ่มถูกอย่างเงี้ย ของจริง
อ่าถูกไหม แต่ว่าพออันนี้คือมาออกที่หลังเนี่ย อืม
พอออกปุ๊บแล้วเอามาโชว์ปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็เกิดคำถามขึ้นในใจของคนที่เขาตั้งคำถามไง
อันนี้ก็ คืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนก็พูด จะไปเลยเนาะคนนี้ก็โอ้โหทีนี้แบบ
ก็อยากให้อิมลองเอาไปพิจารณาหน่อยถ้าเกิดไงอิมลองก็เอามาโชว์เลย
คุณแอฟนี่แห่คนเขาบอกว่าทำอะไรก็สวยคนก็แห่บอกนะ

หมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกัน

นะครับ หลังครบธงชาติเจอกันพรุ่งนี้

หนุ่มจะรีบไปไหนอะ อ้าวก็หมดเวลาแล้วนี่อ๋อยังอีก